จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่ สุขใจเหลือเกิน รักเพลินสดใส
มอบรักให้เธอ ใจฉันเมื่อลอย หากเธอยังคอย ฉันพลอยอิ่มใจ
หกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี
จันทร์สีผ่องเพ็ญเธอคงมองเห็นฉันเป็นยอดชาย
ภูมิใจฉันได้เธอมา จะถนอมกล่อมเธอ ยามมองช่างซึ้งเลิศเลอ ยามเธอโปรยยิ้มให้มา
แก้มเธอแดงหนักหนา เจ็ดนาฬิกา รีบมาเล่าเรียน
ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ
นี่ไงเพื่อนเกลอรูปเธอแฟนฉัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โหคุณผู้ชมสวัสดีค่ะอ๋อตายแล้ว มากันเยอะ สวัสดีค่ะ

จ้างมาแพงมากสาวนี้
มาปุ๊บก็เล่นเอาพิธีกรเหงื่อแตกเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อน

จ้างจ้างไปร่วมงานได้นะคะ พี่บุ๋มค่ะ เดี๋ยวคุณ
ให้แนะนำตัวก่อนดีกว่าเป็นน้องใหม่แกะกล่อง
เพิ่งเข้าวงการกันมาเลย เดี๋ยวคนไม่รู้จักใช่ไหม

เชิญค่ะเรียงทางไหนดีคะ เริ่มจากขวา
พี่แดงครับพี่แดงเป็นศิลปินหน้าใหม่ครับ ค่ะ
เข้าวงการมาเมื่อ สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับ โอ้โห

เพลงนี้เราก็เคยได้ยินจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันไง

ตายแล้วอะคุณพี่ค่ะคนกลาง

เดี๋ยวนักเรียนที่ไหนเนี่ยพกหนังสือมาเยอะเหลือเกิน อ่า เออ

แล้วก็เป็น ทายาทของคุณเล็กวงสว่าง

แหวนทิติมาสุดตสุนทรค่ะ

สามท่านนี้มาพูดถึงเรื่องราวของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นในวันไหนนะคะ

กรกฎาคมสำหรับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า

คือจริงๆมันเป็นการรวมสุดยอดของศิลปินในตำนานนะคะ
ซึ่ง ทั้งหมดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ชีวิตนะคะ
แล้วก็มารวมในเวทีเดียวกัน

โอ้โหตั้งแต่ยุคนี่เลยค่ะน้องใหม่เจ็ดศูนย์

เทปคาสเซ็ตพูดง่ายๆเราจำอย่างนี้เป็นเทปคาสเซ็ต

นะคะ โอ้เท่าที่พูดศิลปินได้นี่เท่าที่จำได้
มาก แล้วแหวนนี่อยู่ยุคไหนอะ ยุค เอ็ม พี สาม

ก็คือแหวนก็เป็นอ่าหนึ่ง

ก็คือสมัยนั้นเด็กก็จะนิยมแบบเล่นกีต้าโปร่งกันเนอะพี่นะ

จีบทรงจีบสาวเนี่ยต้องถามพี่แดงเขาเล่น

แล้วก็ไล่กันมา ยี่สิบ กว่าคนศิลปินที่ขึ้นคอนเสิร์ต จนถึงปัจจุบัน
นี่ไม่อยากให้คิดว่ารวมอายุนี่เท่าไหร่

แล้วก็ไม่ต้องห่วงโอ้โหจะไปยืนกันแง่ เมื่อย
เรามีที่นั่งอัฒจันทร์ซ้ายขวาให้นั่ง
ใครใครอยากจะไปเต้น อยากจะไปยืนบนเวที อยากจะไปเย้วได้เลย
ไปยืนบน เวทีได้เห รอคะ เอา เดี๋ยวมัน ชวนไปเองมันชวนไปเองใครอยากจะไปนั่งไปยืน ไป ไปยืนบนเวทีบนลำโพงได้ ไหมคะ ถนัด มาก
ใครที่ตัดสินใจยังไม่ได้ตัดสินใจจะซื้อบัตรรีบไปเลยนะครับ

คิดว่าถ้าเป็นแฟนเพลงรุ่นนี้ถ้าไม่มีที่นั่งนี้ ยาลมยาดมยาหม่องปวด

มีที่นั่งแต่ สามารถ สามารถลุกขึ้นไปเต้น ได้ ได้นะเตรียมเตรียมเสียงมาได้ นะได้ สบายลุกขึ้น ไปเต้น ได้ยืน ได้ ใช่ก็จะมีกิจกรรมนะ ฮะ อ๋อ และ ที่สำคัญมี ขายของ ด้วย ค่ะค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการออกบูธของค่ายเพลงเพื่อที่เราอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ย
ได้มาซื้อซีดีแล้วก็แผ่นเสียงที่ถูกตามลิขสิทธิ์
เอาไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะรักใครชอบใครสมัยไหนหาไม่เจองานนี้มาเจอเจอแน่
พูดถึงเรื่องเพลงที่จะขึ้นร้องบนเวทีหน่อยพี่จะมีแต่เพลงยุค เจ็ดสิบ หรืออะไรยังไงเล่าให้
มีการแจมร่วมกันยังไงไหม คือมันจะมีอย่างนี้ฮะ เราจะเอาศิลปินทั้งหมดเนี่ยนะคะมารวมกันบนเวที
แล้วก็จะมีการแจมมีการ featuring กัน แล้วก็จะมีลักษณะของเพลงพิเศษ
ที่ไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน เราจะทำเวอร์ชันพิเศษให้
อย่างสมมติพี่แหวนอาจจะร็อกเกอร์สาวอาจจะได้ไปฟังเสียงโชว์พลังเสียงเล่นเปียโนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
นะคะหรือว่า หรือว่าหรือว่าทางทางทางอ่าพี่แดงนะคะก็จะมีการอาจจะมีการ battle กันนะ featuring กันระหว่างศิลปินต่างยุคเล่นเปียโน
ซึ่งจะบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันเป็นโชว์ที่ดูได้ทุกเพศทุกวัย
เพราะว่ายุคนี้มันมันฟังได้หมดแล้วขนแต่เพลงฮิตไปทุกเพลง
แล้วถ้าคุณผู้ชมดิฉันพูดเลยการันตีเมื่อครู่นี้คือที่ยืนเต้นอยู่ถึงจะหอบไปบ้างนะคะ
ไม่ใช่จ้ะร้องสด ร้องสดนะคะแล้วก็ในคอนเสิร์ตเนี่ย
เมื่อกี้แอบอ่านในโบชัวร์มีคำแนะนำบอกว่าคนที่ไปเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือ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

เพราะว่าอะไรอยากจะไปเดินจะไปเต้น
อยากจะไปอะไรอยากจะให้ไปสนุกกันเท่านั้นเอง

ตามสบายเพราะว่าเราเราเราจะได้ ค่ะ

กระซิบถามพี่แหวนหน่อยละกันลูกสาวเขาสวย
ลูกสาวขึ้นคอนเสิร์ตนี้ด้วยไหมคะน้องปัน
อันนี้ก็ต้องรอดูก่อนนะคะ

อันนี้เป็น เรื่อง สำคัญ เดี๋ยวไปตกลงกันหลังไมค์

ตอนนี้เรื่องราวสุขภาพเป็นยังไงบ้าง อ๋อใช่ค่ะ

รักษาเสร็จทุกทุกขั้นตอน
และจากการผ่าตัดเต้านม

ใช่ อะจริง เหรอแล้วนี่หนูใส่เข้าไปใหม่เหมือนพี่ อ๋อ ค่ะ
หนูใส่หมอนหมอนไว้สองอันค่ะหมอน

ศัลยกรรมเต้านมใหม่

คุณหมอบัววิษณุแห่งโรงพยาบาลศิริราช

ถ้าเปิดให้ดูได้พี่แหวนถอดเสื้อให้ดูแล้วค่ะแม่

เคมีบำบัด แล้ว ก็ ก็คือพร้อม มาก

วันนี้ก็เริ่มรับงาน ก็ต้องขอขอบคุณน้องบุ๋ม
ที่ชวนมาด้วยทำให้เราได้มาเจอเจอ
แฟนเพลง อ๋อเยี่ยม ก่อนเวลาจะหมด
ขายของกันอีกครั้งพี่บุ๋มย้ำกันเลยอีกครั้ง

เที่ยงวันถึงเที่ยงคืนประตูเปิดเที่ยง

แล้วก็ซื้อบัตรได้แล้วนะคะที่

นะคะแล้วก็เอ่องานจะมีขึ้นที่
เมืองไทย จี เอ็ม เอ็ม Live ชั้น แปด Central World
ไปกันเยอะๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีไปร่วมลุ้นกีตาร์ สี่สิบห้า ตัวพร้อมลายเซ็นแจก คือเราจะโยนกีตาร์ลงมาจากเวที หลบเอาเอง ไปเล่นเกมได้กีตาร์เป็นของขวัญ
มีทุกยุคทุกเพลงแล้วก็ร้องได้ทุกเพลง

วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะพี่แดงชาตรีนะคะ
พี่แหวนทิติมาแล้วก็พี่บุ๋มด้วยนะคะ

ให้กับคุณผู้ชมผู้ที่รักในเสียงเพลงค่ะ

เดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับศิลปินสามท่านนี้เลยแล้วกันนะคะ
แล้วเดี๋ยวแฟนเพลงไปพบกัน สามสิบ กรกฎาคม

โปรดติดตามตอนต่อไป